เป็นเหตุที่น่าเศร้าสลดใจเพราะว่าผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ย
เป็นสาวท้องแก่แปดเดือน ใช่ค่ะแล้วก็เสียชีวิต
พร้อมกับลูกน้อยด้วยนะคะพอมันมีข่าวนี้แชร์ออกมา
หลายคนบอกว่าโอ้โหเป็นข่าวที่สะเทือนใจมาก
ซึ่งในเพจหลักของทางวัดราชประคองธรรมที่นนทบุรี
มีการแชร์ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ
เจ้าหน้าที่กำลังเคลื่อนย้ายศพของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
มาทำพิธีชาปนกิจนะคะแล้วข้อความที่เขียนเนี่ยโอ้โหสุดรันทศเลย
บอกว่ามันเป็นภารกิจที่สุดจะบรรยาย
อีกหนึ่งเดือนก็จะคลอดลูกแล้วแต่ว่าโชคชะตาช่างโหดร้ายเหลือเกิน
ผู้เป็นแม่ติดเชื้อจากโรคระบาด
ก็เลยทำให้ลูกน้อยวัยแปดเดือนในคันได้รับชะตากรรมเดียวกัน

ทางคณะแพทย์ก็ผ่าเอาลูกน้อยในคันเนี่ย
ออกมาไว้ในอ้อมกอดอันอบอุ่นของผู้เป็นแม่ตลอดไปนะคะ
ทีนี้มีคนเข้ามาคอมเมนต์มาแสดงความเสียใจมากมายเลย
หนึ่งในนั้นที่ดิฉันเข้าไปอ่านคอมเมนต์ก็คือคุณบุ๋มปนัดดา
คือคุณบุ๋มเขาสนใจเกี่ยวกับเรื่องของผู้ติดเชื้อโควิดโดยเฉพาะที่เป็นแม่ลูกนะครับ

ใช่ค่ะก็บอกว่าใช้คำว่าสถานการณ์โควิดในบ้านเราขนาดนี้
วิกฤตแล้วนะคะคุณบุ๋มบอกกับทีมข่าวด้วยนะ
บอกว่าพอรู้ว่ามีข่าวคนท้องติดโควิดแล้วก็เสียชีวิตพร้อมกับลูกเนี่ย
คุณบุ๋มร้องไห้เลยค่ะทุกวันนี้เนี่ยนะ
มีคนอินบ็อกซ์มาหาคุณบุ๋มมาขอความช่วยเหลือ
เรื่องโรงพยาบาลเนี่ยโอ้โหนับไม่ถ้วน
แล้วตอนนี้คุณบุ๋มเองก็ประสานหาโรงพยาบาลให้กับคนท้องที่ป่วยโควิด สิบเก้า
อีกหลายคนเลยเตียงทุกที่เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เต็มหมดแล้วทีมหมอทีมพยาบาลนี่อูล้าเต็มทน
แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคะก็จะต้องช่วย
คือคุณบุ๋มบอกว่านอกจากจะต้องช่วยกันเองแล้วเนี่ย
สิ่งที่อยากเห็นคืออยากเห็นความชัดเจน
ในการแก้ไขปัญหาเรื่องโควิดจากรัฐบาล

ต้องลงมาทำงานถึงจะรู้ว่าเราเจออะไร
คนต่างด้าวติดเยอะมากแล้วเราจะทำยังไง
อ้อนวอนจริงค่ะวัคซีนไม่ใช่ทางออกเดียวแล้วค่ะ
วัคซีนคือตัวช่วยแต่ไม่ใช่ทางออกเดียวตอนภาวะวิกฤตแบบนี้
ดังนั้น หนูอยากให้ทางภาครัฐชัดเจนกว่านี้ค่ะ
นี่ค่ะคุณบุ๋มบอกว่าอยากให้ภาครัฐชัดเจนกว่านี้
แล้วอีกคนนึงเนี่ยนะคะดาราอีกคนนึงที่เป็นคนสูญเสียเหมือนกัน
นั่นก็คือคุณเบสนัทศิษย์นะคะเป็นนักแสดงหนุ่ม
ก็โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊คค่ะ
แจ้งข่าวบอกว่าคุณป้าเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
ระบายความรู้สึกเอาไว้นะคะบอกว่า
วันนี้ได้เจอกับการสูญเสียที่ใกล้ตัวที่สุด
ป้าแท้ที่เคยดูแลผมตอนเด็กเนี่ยเสียชีวิตจากโควิด
หลังจากที่รักษามาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด
แค่จะดูหน้าป้าผมเองเนี่ยผมยังทำไม่ได้เลย
แล้วพอมาเจอข่าวเรื่องการฉีดวัคซีนที่
ต้องฉีดสามเข็มถึงจะเท่าไฟเซอร์
นี่คือคุณเบสใช้แบบนี้ค่ะ
นี่คือสมองของคนบริหารประเทศจริงหรือ
แล้วก็บอกว่าพวกเราไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรได้เลย

ถ้าไม่ใช่รัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดหาวัคซีน
แล้วก็บอกว่าไม่มีใครอยากติดโควิด

ยังโชคดีที่ไม่ได้มีภาระอะไร

เข้าใจว่าการตายเป็นเรื่องธรรมชาติ

อันนี้เป็นหนึ่งในนักแสดงที่มีการออกมาโพสต์นะคะ
ว่าคนใกล้ชิดอย่างคุณป้าต้องเสียชีวิตจากโควิด
ส่วนอีกคนนึงที่โพสต์แสดงความคิดเห็นประเด็นนี้ค่ะ

เมื่อวานเธอมีการทวิตข้อความนะคะ
บอกว่าที่นี่น่าจะเข้าใจแล้วแหละ
ว่าวัคซีนที่ดีไม่ใช่วัคซีนที่ได้เข้าร่างเราเร็วที่สุดเนาะ
เนี่ยค่ะก็มีคนไปเยอะพอสมควรเลยนะคะ

สาวท้องแก่พร้อมลูกน้อยเสียชีวิตนะฮะ